ครับปกติเนี่ยไอ้ตัวเงินตัวทองถ้าเราเจอเราก็เจอมันตัวเดียวใช่ไหม

แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเจออยู่มันแอบอยู่ตามบ้านตามพงตามย่า
แต่คราวนี้เจอบนถนนเลยมันทำแบบนี้อยู่ด้วยครับ

มันยังไงอะพอดรักกัน ทะเลาะกัน

ลักษณะคล้ายกับงูเนี่ยมันพลอดรักกันนะ
แต่ในเน็ตเขาเถียงกันนะว่ามันสู้กันหรือว่ามันพอดรักกันอยู่
นี่แหละครับอยู่ท่ามกลางถนนนะฮะ
แล้วก็ฝนตกแบบนี้ขวางหน้ารถของพี่ผู้หญิงคนนี้
แล้วก็บีบแต่ไล่ก็แล้วนะฮะ
มันก็ยังฟัดกันอยู่แบบนี้

ระบุว่าฝนตกหนักน้ำท่วมบ้านเองใช่ไหม

สุดท้ายพี่ฟู้ดแพนด้าและคุณลุงรอปภมาช่วยกันไล่
จนน้องวิ่งมาอยู่ใต้รถขอบคุณนะคะ
กลัวก็กลัวขำก็ขำฝนก็ตกนะฮะ
ขณะที่ชาวเน็ตบางคนบอกว่าที่เห็นอยู่น่ะ
มันไม่ได้พลอดรักกันนะนี่ไงนี่ไงที่ผมบอกเขาเถียงกัน
มันสู้กันนะหากน่าจะแย่งพื้นที่กัน
แต่ชาวเน็ตบอกว่าไม่สนหรอกจะพอดรัก
หรือว่าจะสู้กันทะเบียนรถอะไรอะ
เดี๋ยวหนึ่งสิงหาอยากจะแก้ตัวสักหน่อย

นะฮะนะครับนี่แหละครับก็
ปรากฏว่ามันต้องเป็นสิบหกสิงหาสิ
ใช่ ค่ะ งวดหน้า งวดหน้า งวดหน้างวดหน้าต้องแก้ตัวเพราะว่า
รู้สึกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่สลากออกพอดี
ไม่ทันแล้วล่ะ เขาถามว่าแล้วทะเบียนรถน่ะ
เลขอะไรเจ้าของรถก็ใจดีนะมาตอบให้นะ บอก แล้วฮะ
สองศูนย์ห้าแปด อ่านะครับ เออจดไว้ อ่า
ตกลงไม่มีข้อสรุป ว่า ไอ้เจ้าสองตัวนี้มันมาโชว์อะไรหน้าจอ ไม่มี ข้อสรุป
แต่ผมว่ามันพอดรักกัน คุณคุยออกมาแล้วเหรอ? แต่
ผมผมดูจากสัตว์แบบอื่นที่มันทำแบบนี้หมุนตัว
เกลียวๆกันนะ คล้ายๆงูเหมือนกัน แปลก เกลียวๆแบบนี้ เออ

แต่พี่มอเตอร์ไซค์สักครู่เห็นไหม
ทำไมฮะ หยุดค่ะอุตส่าห์หยุดถ่ายคลิป